ไปดูความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
คืนนี้จะแข่งขันแล้วครับเจอกับสหรัฐอารับเอมิเรต
ไปดูความพร้อมล่าสุดของทีมชาติไทย
กับรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ
รายงานมาจากประเทศสหรัฐอารับเอมิเรตครับ
ซึ่งก็คือสนามที่ทีมชาติไทยนั้น
จะลงแข่งขันกับสหรัฐอารับเอมิเรส

เตรียมมาชมเกมในแมชนี้ประมาณ หนึ่งพัน คนเลยทีเดียวครับ

นับว่าพร้อมสำหรับการแข่งขันครับ
โดยฝ่ายซ่อมบำรุงได้เข้ามาบำรุงย่าสนามทุกวัน

ทำให้เกมในแมชนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับทีมชาติไทยครับ
โดยสนามแห่งนี้เปิดใช้งานตั้งแต่ปี หนึ่งพัน
ก่อนจะปิดปรับปรุงเพื่อเพิ่มความจุและใช้งานอีกครั้งในปี สองพัน
โดยในเกมล่าสุดที่พบกับทีมชาติออสเตรเลียเมื่อเดือนที่แล้ว
ก็ได้สร้างสถิติยอดผู้ชมสูงสุดไว้ที่ สี่หมื่นแปดร้อยเก้าสิบสาม คน
ส่วนแฟนฟุตบอลชาวไทยได้โคต้า สองพัน ใบ
ซึ่งจะแบ่งเป็นกองเชียร์ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
และกองเชียร์ที่เดินทางจากประเทศไทย ทั้งหมดจะเดินทางมาถึงประมาณ สิบแปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
ส่วนบรรยากาศล่าสุดของทัพนักเตะทีมชาติไทยยังคงทำกิจวัตรแบบปกติ
ซึ่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเปิดเผยถึงความพร้อมล่าสุดว่า
ขณะนี้นักเตะทุกคนมั่นใจที่จะลงสนาม
และตนเองก็อยากที่จะประสบความสำเร็จ
ครับผมก็ในวันที่ประกาศอำลานะครับก็เราได้อุ่นเครื่องพี่โก้ได้อุ่นเครื่องกับ ยู เอ อี นะครับวันนั้นเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับก็คิดว่าเกมวันนี้นะครับก็อยากจะให้ ออกมาให้สวยสดงดงามเหมือนอย่างที่คาดหวังไว้นะครับเรามีจุดอ่อนอะไรที่ที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขเนี่ยเราเราคิดว่าเราแก้มาในระดับหนึ่งแล้ว
ฉะนั้นก็คิดว่าน่าน่าจะสนุกนะครับในเกมวันนี้นะครับ ตีลังกาหรือเปล่าอันนี้ นะก็คงจะให้น้องๆโชว์แล้วกันนะพี่โก้คงดูข้างๆนะครับครับครับ ยี่สิบสามนาฬิกาวันนี้นะครับก็ส่งแรงใจให้ทัพนักเตะทีมชาติไทยนั้น
สามารถเก็บคะแนนแรกเหนือสหรัฐอารับเอมิเรสนะครับ
ซึ่งก็แน่นอนว่าเกมในนัดนี้ไม่ง่ายครับ
แต่ก็เชื่อว่าหากทุกคนนั้นร่วมแรงร่วมใจ
การทีมชาติไทยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์